ท่านผู้ชมครับ ดวงไฟประหลาดมาอีกแล้ว ตกใจอยู่อยู่ข้างหลังดิฉันก็มืดตื้อเลยอะ
ไม่ได้มาตรงนี้ มาที่สุรินทร์นู่น
รัชพรใจเย็นเย็น ไม่คือตกใจแบบอุ้ยทำไมอยู่ข้างหลังก็เหมือนไฟดับวูบไปเลย
มันก็จะคือแมลงนั่นแหละ เออแมลงฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่า แต่บ้านหลังนี้เขาบอกมันไม่ใช่มันคือผีปอบ
ผีปอบเหรอคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคนท้องสี่เดือนอยู่
หรือจะเป็นกระสือเนี่ยมาหาคนท้องมาตามกลิ่นหาคนท้องหรือเปล่า
เอาช่วยกันดูก่อนนะฮะ
แม่เปิดกล้องดูได้ไหมเสียงอะไรมันชนประตูบ้านเรา
เราก็ด้วยความที่เราไม่สบายแล้วหูอื้อเราก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร
เขาก็เปิดกล้องดู เอ๊ะเราก็ว่ามันไฟอะไร มันบินไปบินมา
คนก็เลยบอกว่าไม่ต้องออกไปข้างนอกนะอยู่ข้างในนี่แหละ
แล้วก็ให้เรียกข้างบ้านเขามาดูให้หน่อย
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรากำลังมีน้องได้สี่เดือนด้วยอยู่ในท้อง
ทุกคนก็เลยค่อนข้างจะเป็นห่วง นี่ฮะเจ้าของบ้านเจ้าของกล้องวงจรปิด
เขาอธิบายเรื่องราวไว้ในคลิปนะครับ มันลอยอย่างนี้เลยเห็นไหม
แล้วแวบอันนั้นคือฟ้าผ่านะช่วงฝนตก
นี่เหมือนแมลงเดินจริงนะพี่อุ๋ย ลักษณะมันเหมือนแมลงเดินไต่ไปไต่มาไหม ไม่สนใจเราก็
มันแรงมันจะเดินมันบินหรือเปล่า ไม่บางทีมันเกาะที่หน้ากล้องแล้วเดินเนี่ยค่ะ
อยู่หน้ากล้องเลยเหรอ เออบางทีเหมือนมันเกาะหน้ากล้องแล้วก็เดินอะนึกออกไหม
ไม่ใช่ผีปอบนะ แม่อะไรชนประตูบ้าน เราอีก แล้วอะ หนูขอออกไปดูได้ไหมเรา ก็บอกว่า ไม่ต้องออกไปหรอกเสียง ฟ้าร้อง ลูกเราก็ไม่ยอมพวก เราก็ คะยั้นคะยอกันบอกว่า แม่เปิด พัดลมได้ไหมเสียงอะไ ผีปอบตัวเท่า นี้เองเหรอ แล้วกระสือมันต้องลอย ตุ๊บป่องตุ๊บป่องหรือเปล่ากระสือ หรือเปล่า โอ้นี่นี่มี แวบอะไรไปอีกเห็นไหม เมื่อกี้ แมลงบินผ่านเลยนะเมื่อกี้อะสองทุ่ม สี่สิบเก้า นาที นี่ นี่ฮะวันที่ยี่สิบห้านะฮะคือวันที่ ยี่สิบห้ากันยายน ค่ะ
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้บันทึกภาพนี้เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับตามที่ท่านเห็นเลยนะครับ
ชาวเน็ตเขาบอก โอ้โห เห็นแล้ว ก็ คือบางคนก็ไปแค ปได้ ได้ รูปภาพ เป็นรูป นิ่ง กว่า เราจะ บันทึก วิดีโอนี้แล้วก็ ถ่ายให้แฟนให้ แม่ให้พี่สาวดู
ภาพหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งของกล้องวงจรปิดนะฮะนี่
ไอ้ภาพนั้นไม่เท่าไหร่แต่ไอ้เสียงเนี่ยแหละ เออใช่ค่ะ
ซึ่งเขาใส่มาให้นะเราไม่ได้ใส่นะ เสียงก็คือหลอนจัดจัดเลย
บอกพอซูมดวงไฟประหลาดเข้าไปเนี่ย เอ๊ะมันมีลักษณะทรงกลมแล้วมีรูปร่างเหมือนกับผู้หญิง โผล่ขึ้นมาด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้เรา ลองเราลองวาดให้ดู
โทษนะคะ ไม่เห็นอะ คือภาพที่วาดอะเห็นแต่ว่าไอ้ภาพเดิมที่ก่อนจะเป็นภาพนี้มันยังไงนะคะ
มันมีกลุ่มควันแล้วมีเหมือนกับมีผู้หญิงอ่า แต่มันแล้วแต่
แป๊บนึงนะ คือ โห เก่งเหมือนกันเนาะ
คือภาพที่ซูมมันก็แตกมากนะมันก็แตกมาก อะเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ อืม
ชาวเน็ตเขาบอกโอ้โหเจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงที่ท้องสี่เดือนเนี่ย
ภาวะสงสัยจะเจอดีซะแล้ว วันนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ได้เจอกับญาติของเจ้าของคลิปนะ
อ่าซึ่งเขาบอกเอาข้างนอกบ้านกันแล้วกันนะอย่าอย่าถ่ายตัวบ้านเลย
อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ ทางพี่สาวคนถ่าย ค่ะ
คลิปเนี่ยไม่อยู่วันนี้ไปโรงพยาบาลนะครับ ดวงไฟที่เห็นเนี่ยมันลอยวนอยู่หน้าบ้าน แล้วที่เขา ตกใจกันเนี่ยก็คือดวงไฟดวงนี้เนี่ย มันพยายามจะลอยเข้ามาในบ้านด้วยนะ
สงสัยได้กลิ่นคนท้อง น่าจะเป็นพวกปอบหรือกระสือ เพราะใน บ้านพี่สาวในท้องสี่เดือน อ๋อ ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ จะบินแล้วบินเข้าไม่ได้คุณอรัชพร มันติดกล้องไงคะ ไม่ได้ติดกล้อง
เขาบอกมันไปโดนหน้าต่าง อ๋อก็ปิดก็ติดหน้าต่างไง ไปชนหน้าต่างอ่านี่ฮะ ก็เลยเข้ามาในบ้านไม่ได้
เห็นไหมบินนี่บินสูงอย่างนี้ด้วย ปกติผีติดหน้าต่างเหรอคะ นี่ไงเห็นไหม
คือทางความเชื่อของคนในพื้นที่เขาเชื่อว่าเป็นผีปอบหรือไม่ก็ผีโพงนะฮะ

แกกำลังท้องอยู่นะ ประมาณสี่เดือน อืมกี่เดือนฮะ
สี่เดือน สี่เดือนผมว่ามันมันมันน่าจะหอมแหละ มันหอมคนท้อง
ว่าเป็นแมงไหมไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่แมงนะมันมันเห็นด้วยตาเลยนี่
แต่ถ้าคนที่เขาดูในวิดีโอเขาคิดว่าเป็นแมงแต่มันไม่ใช่
ถ้าเห็นด้วยตาตัวเองจะเชื่อป่ะ อืมอืมแล้วเองเชื่อไหม
ผมเชื่อผมเจอผมเจอประจำ
ฉลองบอกผมเชื่อผมเจอประจำ ไม่ใช่แมลงหรอก อืม
ผู้ชม เขาบอกเขาเจอประจำ เจอผีเป็นประจำเลยเหรอคะ
ทำบุญไหมล่ะ วันนี้มาเล่าให้เราฟังเนี่ยเห็นไหม
ทุกผู้ชมครับทางคุณพ่อของสาวท้องวัยสี่เดือนนะฮะ
ที่ถ่ายคลิปตรงนี้นะครับที่เจอตรงนี้กล้องวงจรปิดตรงนี้นี่คุณพ่อนะ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยพ่อไม่ได้อยู่ นะตอนนั้นเขาก็
โทรไปบอกคนข้างบ้านเนี่ยให้ช่วยดูหน่อยมีคนเขาบอกกันบอก
นี่ไฟอะไรมันลอยอยู่หน้าบ้านเนี่ยคือไม่ใช่ว่ามาเห็นจากกล้องวงจรปิดแล้วเป็น
แมลงนะมีคนเขาเห็นว่ามีดวงไฟลอยอยู่ที่หน้าบ้านด้วย
เขาก็มาดูกันหลายคนเห็นดวงไฟแล้วก็
พากันช่วยกันไล่นะแล้วดวงไฟมันก็หายไป
นี่พ่อเขาบอกไม่ใช่กล้องวงจรปิดเปิดดูแล้วเจอแล้วเป็นแมลง
บินผ่านหน้ากล้องไม่ใช่มาเห็นกันกับตาเลย
ค่ะ อ้าว เราไปถามอาจารย์ออสกันแล้วกันนะครับ อาจารย์ออส อา
จากมเกษตรนะฮะอาจารย์ออสเห็นคลิปแล้วบอกโอ้โห
แมลง มันก็เหมือนกับเคสอื่นที่มีดวงไฟประหลาดโผล่มาหน้ากล้องวงจรปิด
นั่นแหละ แมลงมันบินเข้ามาอยู่ที่หน้าเลนส์ของกล้องวงจรปิด อืม
แล้วมันก็ทำให้กล้องไม่สามารถจับภาพของแมลง
ได้อย่างชัดเจนพอมีแสงมากระทบกับตัวแมลงมันก็เหมือนกับค่ะ

เมื่อมันอยู่ในความมืดทุกอย่างปิดลงเนี่ย
กล้องวงจรปิดยังทำงานอยู่ ก็จะมีแสงอินฟราเรดนะครับ
เพราะฉะนั้นแมลงก็จะวิ่งเข้ามาหากล้องนะครับ
แล้วก็โดยโฟกัสของกล้องเนี่ย มันสั้นเกินไป
ก็คือมันอยู่ใกล้หน้ากล้อง นะฮะเพราะฉะนั้นแสงที่กระทบ
ตัวแมลงแล้วก็สะท้อนเข้าไปที่ เซ็นเซอร์จับภาพของกล้องเนี่ย
มันก็เลยจับไม่ชัดนะฮะก็เลยเห็นเป็นจุดขาวๆ
ส่งข้อความมาค่ะบอกจับต้มส้มซะดีไหม
ต้มต้มส้มเลย เอาปอบต้มส้มเหรอคะ
แต่จริงก็คือแล้วแต่ความเชื่อแหละเพราะว่ามัน
แล้วแต่มุมมองคนอะเนาะเราก็นำเสนอสองฝั่งอยู่ที่ว่าคุณผู้ชม
อยากเลือกเลือกเชื่อว่ามันเป็นปอบเป็นผีโพงหรือว่าจะเลือกเชื่อเป็นแมลง ก็แล้วแต่คุณเชื่อเป็นอะไรคะ พี่อุ๋ยเป็นอะไรดีคะ ไม่เชื่ออะไรเลยเหรอคะ ครับ ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นนะ